ส่วนข่าวนี้ไม่ต้องแขวนพระอะไรเลยนะคะก็ไม่น่าจะรอด
มันเป็นเพราะอารมณ์คนแท้เลยนะคะ
เป็นวิเหตุวิวาทะที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะ
เจ้าของคลิปซึ่งเขาเป็นเจ้าของคลิปหน้ารถเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาไปประสบเหตุ
ปรากฏว่ามีรถเก๋งสีดำ
เปลี่ยนเลนกระทันหันคล้ายกับลักษณะคือจะปาดหน้า

ทีนี้เขาก็เลยบีบแตร่ไปคือลักษณะก็บีบแตรค่อนข้างยาว
อาจจะไปกระตุกอารมณ์ของผู้ชายที่เป็นคนขับรถ รถเก๋งสีดำหรือเปล่า สีดำ
คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ก็บีบแต่แล้วแต่ คุณไม่ได้ ตีไฟคุณไม่ได้ตีไฟจะดูกล้องไหม ฮะ เออก็บอกให้ไม่ต้องให้อย่างนั้นดูก่อนทำไม ทำไมมีอะไรลงมา ลงมาดิมามึงเอา มาตู้ตัวนี่มา เออมึงเรียกมา เอาเอาลงก็ลงสิ มา มาเดี๋ยวเรียกตำรวจเลย คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมดสองคลิปด้วยกันเอาคลิปแรกกันก่อนเนี่ย
เจ้าของคลิปก็คือคนที่เขาขับรถทางตรงมาเนี่ยนะคะ
เขาเอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แล้วก็มีคนไปแชร์กันเยอะเลยค่ะ
ถึงพฤติกรรมคนที่ขับรถเก๋งสีดำคันนี้เนี่ย
คุณเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วคุณไม่ได้มีการให้สัญญาณไฟ
คุณยังตามไปต่อแยเขาอะค่ะ
คือไปทำทีทำท่าว่ากลาง
รถที่คุณขับหนึ่งไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน
ด้านหน้าแผ่นป้ายทะเบียนก็เหมือนเป็นกระดาษเอามาแปะไว้
อ้าวผิดหลายอย่างเลยนะ
ผิดทั้งเรื่องของอารมณ์แล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายด้วยเรียบร้อยนะ
แล้วก็พยายามที่จะไปท้าตีท้าต่อยนะคุณผู้ชม
แต่ที่มันหนักกว่านั้นเนี่ยคือพ่อหนุ่มหัวร้อนที่ขับรถเก๋งสีดำเนี่ย
เขารู้ประวัติเจ้าของคลิปหมดเลยค่ะ

ค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่คุณโรสลินเล่านี่ก็คือเป็นเหตุการณ์ต่อจากนี้นะ
เป็นคลิปสองนะเป็นคลิปในช่วงที่จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเขาบอกไปเจอกันด้านหน้าด้านหน้าด่านเลยตรงนู้นมันจอดรถได้ไปเจอกันเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะทั้งคู่ก็เจอกันแล้วผู้ชายคนที่ขับรถเก๋งสีดำเนี่ยนะ
เขาก็เดินลงมาจากรถปรีเข้ามาหาคนที่ขับรถซึ่งมีกล้อง
แล้วเอาประวัติของคู่กรณีทั้งชื่อและที่อยู่มาถามว่า
คุณชื่อนี้ใช่ไหมบ้านอยู่ที่นี่ใช่ไหมภูมิลำเนาอยู่นี่ใช่ไหม

เวลาสั้นมากนะจากจุดนี้แล้วไปจอดเอ่อเลยด่านไปนิดนึงเนี่ย
โดยคู่กรณีเขาก็ต้องยอมรับตอนนั้นเลยนะ
กลัวก็กลัวนะแต่สงสัยมันสงสัยกว่าก็ยอมรับไป
ใช่ผมชื่อนี้บ้านอยู่นี้แล้วเขาก็ถามกลับคืนไป
แล้วคุณล่ะเป็นใครทำไมรู้ประวัติผม
คนที่เอาเขามาโพสต์เนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ยเขามีการตั้งคำถามเลยนะว่า
หนุ่มหัวร้อนคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหรอ
เป็นพนักงานเอกชนเหรอทำงานรัฐวิสาหกิจเหรอ
หรือทำอะไรทำไมถึงรู้ข้อมูลได้ละเอียดแบบนี้
ใช่ค่ะมีช่วงนี้ด้วยนะคะเขามีการพูดคุยกันอย่างไร

ค่ะ อ้าวคุณสมบัติคุณว่าไงต่อครับ คุณสมบัติสิริมงคลไม่ใช่เหรอครับ ทำไมครับ
ไงต่อครับ เดี๋ยวก็รอตำรวจอยู่นี่แหละครับ

ชื่ออะไรครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องบอกคุณหรอกครับ นั่นแหละครับเพราะว่าผมรู้อยู่ แล้วคุณชื่ออะไรอะครับ แล้วคุณเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าครับ
ทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนี่เลย
ทีมข่าวของเราไปนั่งคุยกับท่านนี้ค่ะ
ก็คือคุณสมบัติสิริมงคลรัฐเป็นคู่กรณีของรถเก๋งสีดำ
คุณสมบัติบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางด่วน
ขาเข้ามอเตอร์เวย์มุ่งหน้าถนนพระรามเก้า
ก่อนจะถึงด่านเก็บเงินศรีนครินทร์
หลังจากที่เขาก็คือคุณสมบัติบีบแตร่เตือนในลักษณะคือบีบแตรยาว
เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุไม่ได้จะหาเรื่องอะไรหรอกค่ะ
จากว่าคู่กรณีเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วก็ไม่ได้ให้สัญญาณไฟด้วย
จากนั้นอีกฝ่ายก็พยายามที่จะขับรถตามมาประกบประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
ก่อนที่จะปาดให้จอดก็คืออย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
แล้วคนขับรถเก๋งสีดำก็ลงมาคือพูดจาไม่ดีเลยอะค่ะ
และคุณสมบัติก็บอกว่าขอโทษว่าเขาเป็นฝ่ายผิด
แม้จะบอกว่าเปิดกล้องหน้ารถให้ดูได้แต่คู่กรณีก็ไม่ฟัง
ยังทำท่าท้าทายมาให้ต่อยก็คือบอกว่าลงมาเลยตัวต่อตัวอะไรประมาณนี้นะคะ
ที่สุดแล้วคุณสมบัติบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจก็รอสักประมาณสามสิบนาทีนะคะ

คู่กรณีก็เดินมาหาอีกรอบระหว่างที่รอตำรวจนะคะ
พร้อมกับนำประวัติของคุณสมบัติมาพูดหมดเลย
ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหน
คุณสมบัติบอกว่าเจอแบบนี้ก็งงสิคะ
ว่าเขารู้ประวัติคุณสมบัติได้ยังไง
คุณสมบัติบอกว่าตอนนั้นเนี่ยตำรวจไม่อยากแจ้งความแล้วกลัวค่ะ
อยากจะไปจากจุดนั้นให้มันพ้นไป

คือแบบเดินมาแล้วมาแบบมาโวยวายหาเรื่องเลย

ผมมองว่าพอบีบแต่แล้วเนี่ยแทนที่เขาจะจากออก

พอไม่จากเนี่ยผมก็อาจจะผมก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ยิน
เพราะว่าบางคนก็เปิดเสียงเสียงเพลงดังในรถหรืออะไรก็ตามนะครับ
ผมก็เลยมีการบีบแต่ยาวเพื่อจะให้เขารู้
แต่ระหว่างนั้นเขาก็ยังประกบข้างขวาผมอยู่ตลอด
เขาคงทนคือเขาคงรอไม่ไหวที่จะเพราะว่ามันนานมากแล้ว

เขาก็เดินย้อนกลับมาที่รถผมซึ่งผมนั่งอยู่ในรถ
แล้วก็มาพูดจาในลักษณะ
คือมาดึงเข้ามาบอกเราได้เลยว่าผมชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อยู่ที่ไหนในลักษณะคมขู่ผมว่า
เฮ้ย สามารถที่จะไปถึงบ้านคุณได้อะไรประมาณนี้ เกรงกลัวแล้วหวาดกลัวแล้วเฮ้ย เราเจอใครวะเนี่ย ซึ่งดึงข้อมูลเราขึ้นมาได้ภายในครึ่งชั่ว
โมงที่เกิดเหตุอาจจะสิบห้านาทีด้วยซ้ำไป

อยากรู้อยากรู้เขาหากันยังไงนะ

และเขาทำหน้าที่อะไรอยู่องค์กรอะไรหน่วยงานอะไร
เราอยากรู้นะคะส่งมาบอกเราหน่อยนะคะ